ทีนี้คุณส้มเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้เขาเขาชื่ออะไรนะเสียสมมุติชื่อเสียปอนะ
ใช่ไหมค่ะเออยังไงไปรู้จักกันยังไง
ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาเข้ามาตีสนิทกับสามีส้มค่ะ
ก็คือเข้ามา feel เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำดีด้วยอะนะคะ
ก็คือไม่ได้มีจุดประสงค์คือเรามองไม่เห็นเลยว่าเขาจะเข้ามาหลอกเรายังไงอะ
คือมันเป็น feel แบบเข้ามารู้จักเป็นเพื่อนเป็น ดื่มด้วยกันเฮฮาด้วยกัน
ประมาณอย่างนี้มากกว่าค่ะใช่แล้วก็ครับพอหลังจากนั้นก็
ระยะเวลาผ่านมาไม่นานแล้วก็สามีส้มน่าจะมีการพูดถึงเรื่องวีซ่าของเขา
ที่กำลังจะหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาจัดการให้เลย
เขาตัวเขาเนี่ยมีบริษัทจำกัดมหาชนอ่า
ที่สามารถทำวีซ่าให้สามีส้มได้เป็นหลาย ๆ ปี
ไม่ต้องทำเป็นปีต่อปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ
เราทำเป็นรับรองบุตรก็คือสามีส้มจะทำปีต่อปีไว้อย่างนี้ค่ะ
ตอนที่ว่าไปรู้จักกันอะสามีคุณส้มไปรู้จักก่อนค่ะ
จำพอจะจำได้ไหมช่วง เอ่อ มิถุนาค่ะ เป็นมิ ถุนา ใช่ ค่ะใช่ ประมาณนั้น กลางปีหก ห้ามิถุนา หก ห้า ไปรู้จักที่ เชียงราย ใช่ไหมเ พราะว่า เพราะว่าเสี่ยปอเนี่ยเขาอยู่เชียงราย เชียงราย ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เขาก็จะพยายามพาไปที่ที่ของเขาอะนะคะว่า เอ่อเขามีรีสอร์ทตรงนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลอย่างด อ่า

ส้มจะไปตีกอล์ฟเขาก็จะคอย take care อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เพื่อน กัน ใช่ค่ะไม่ได้มี feel แบบจะมาหลอกหรือจะอะไรเลย เราก็เลยไว้ใจเหมือนเป็นเพื่อนนัก ธุรกิจที่มารู้จัก กัน ตอนนั้นคุณ

แล้วคือสามีส้มเนี่ย ช่วงนั้นส้มทำเวทีประกวดเวทีหนึ่งอะนะคะ
ช่วงกลาช่วงช่วงประมาณมิถุนา
แล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะหลังจากนั้นเป็นเดือน
แล้วก็เขาก็เชิญไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ของเขาอะค่ะก็
จัดงานเลี้ยงงานอะไรให้เชิญเพื่อนเขามา
กลุ่มฮาเล่มาทำให้ตัวเขาเนี่ยดูมีเขาเรียกอะไรนะคะมีความน่าเชื่อถือ
ก็เหมือนเขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่
กว้างขวางอยู่ใน พื้นที่เชียงรายเอ๊ะ กว้างขวางแล้วก็ แต่เขาเป็นคนแต่เขาเป็นคนบ้านๆนะเขาก็ จะพยายามพูดให้ตัวเองดูแบบ ซอฟต์ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ครับ เอ๊ะเดี๋ยวเอ่อเอ๊ะ
เวลาที่คุยกันอย่างสามีของคุณส้มใช้ภาษาอะไรก็พูดภาษา

ใช่แต่ถ้าอยู่กับส้มส้มก็จะเป็นคนแปลให้
หรือไม่ก็จะมีคนรู้จักเขาหรือลูกน้องเขาที่สามารถพอแปลได้สื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ทีนี้พอรู้จักกันไปด้วยอย่างที่คุณส้มเล่าให้ฟัง
มันเกิดอะไรขึ้นจนนำไปสู่ที่ว่าเนี่ย
เขาเอาเงินเราไปสามล้านแล้วยังไม่ได้คืนจนต้องแจ้งความกันออกหมายจับเนี่ย
ก็คือพูดถึงครั้งถึงเรื่องวีซ่านะคะ
แล้วเขาก็บอกเขาทำให้ได้เขามีบริษัทมหาชน
ซึ่งเดี๋ยวเอาเอาชื่อสามีส้มเนี่ยไปเข้าในบริษัทเขาเลย เดี๋ยวเขาทำให้แป๊บเดียว
จะได้ไม่ต้องต่อรายปี ทีเดียวเนี่ยต่อได้ยาว ใช่ค่ะจะ
เดี๋ยวเขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยอืมสามีส้มก็โอเคอะ
เพราะว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินสามล้านนะคะ
เราก็ส่งให้เขาจนเขาทำสำเร็จก็คือเอาชื่อสามีส้มเนี่ยเข้าไปในบริษัท
มหาชนที่เขาพูดถึงได้จริง

ค่ะใช่ค่ะสลิปโอนเงิน โอน โอนทีเดียวเลยสามล้าน
สองครั้ง ครั้งแรกหนึ่งล้านแล้วก็ครั้งที่สองสองล้าน อ่า
ตอนที่เริ่มทำวีซ่าที่เขาติดต่อว่าเขาจะทำวีซ่าให้กับสามีคุณส้มเนี่ย
ก็คือช่วงไหนฮะช่วง ช่วงเอ่อ
ตอนแรกเขาก็จะตอบอยู่เขาก็จะแบบว่า
เร่งทำให้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ่งอยู่
เขาไม่สบายอะไรเขาก็จะมีกล่าวอ้างไปนะคะ นี่นี่เขาที่พิมพ์กันเนี่ยเขาจะเรียก
บอสนี่คือใช่ก็คือด้วยความบิ๊กบอสคือสามีคุณก้องใช่เขาจะเรียกแบบ
บอสส้มเขาก็จะเรียกบอสส้ม ใช่ อันนี้บอสส้ม อ่านี่บางทีเขาก็บอกว่า
อ่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยที่กรุงเทพ เดี๋ยวเอาเป็นว่ามันช้าเนี่ย ใช่
ตัดสินใจเดี๋ยวผมจะลงไปทำให้เอง อ่า ประมาณอย่างนี้เลยค่ะ
ถึงกรุงเทพแล้วผมจะส่งข่าวให้

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ

กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ